ทวงหนี้โหดกันหน่อยค่ะเกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไปกู้เงินผู้หญิงคนหนึ่งไว้สองแสนบาทตั้งแต่ปีหกศูนย์แล้วล่ะ
ครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีเงินส่งอะค่ะก็ขาดส่งดอกเบี้ยมา
ผู้หญิงพาสามีที่เป็นชาวต่างชาติบุกมาทวงหนี้ถึงบ้าน
แล้วทวงอย่างเดียวไม่พอให้สามีที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ
ตบศีรษะคือตบเข้าไปที่ไทยทอยเนี่ยจนเขาบาดเจ็บเลยนะคะ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันชาวบ้านเนี่ยต้องออกมาห้ามกัน

โวยวายกันไปใหญ่ก็เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาออกมาก็พยายามช่วยเจรจากลายเกลี่ยแหละแล้วก็บอกว่าเนี่ยทำแบบนี้มันถึงขั้นพยายามฆ่าได้เลยนะ

ฝ่ายเจ้าหนี้ก็บอกเออก็ฟ้องไปเลยฟ้องก็ได้
ว่างั้นคือเรื่องราวเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นก็คือว่า
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยชื่อว่านางน้อยนะ
ก็เป็นเจ้าหนี้นี่แหละค่ะบุกมาทวงหนี้แล้วก็ทำร้ายนายสมชายวรทงชัยถึงบ้านพักในตำบลหนองตาดเลย
อย่างที่บอกนายสมชายลูกหนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ท้ายทอยแล้วก็ศีรษะด้วย
นายสมชายเอาคลิปนี้แจ้งความกับตำรวจแล้วแล้วก็ให้การบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่สิบแปดพฤษภาคมค่ะ

อยู่นางน้อยกับสามีเนี่ยก็มากระชากเขาออกจากเล้าหมูแล้วก็ทวงเงินที่ไปกู้มา
บอกว่าหาให้ได้วันนี้เขาก็หาไม่ได้อะค่ะ
นางน้อยที่เป็นชาวต่างชาติก็ตบเข้าไปที่ท้ายทอยแล้วก็หัวสามครั้ง
คนในบ้านได้ยินเสียงดังโวยวายเลยออกมาห้ามกันไว้
นายสมชายเล่าย้อนให้ฟังบอกว่าเมื่อปีหกศูนย์ สองปีที่แล้วนะ
ขอกู้เงินจากนางน้อยสองแสนบาทแล้วก็เอาโฉนดไปค้ำประกันไว้
ตกลงจ่ายดอกเบี้ยร้อยละสามบาทต่อเดือน
ก็จะได้ส่งดอกเดือนละหกพันบาทนะคะ
มีการผ่อนชำระเงินต้นครั้งห้าหมื่นไปสองครั้งแล้ว

แล้วก็ส่งดอกเบี้ยเดือนละสามพันบาทมาตลอดเลย
จนกระทั่งสองเดือนที่ผ่านมาเขามีปัญหาการเงินค่ะ
ค้างจ่ายดอกเบี้ยหกพันบาทก็คือสองเดือน
ก็แจ้งนางน้อยไปแล้วนะว่าขอให้รอขายหมูได้ก่อนได้ไหม

แต่กลายเป็นว่ามาถูกทำร้ายร่างกายทวงหนี้แบบนี้
ซึ่งก่อนกลับนางน้อยเอารถมาลากเครื่องอัดฟาง
จอดไว้หน้าบ้านไปด้วยที่เขาบอกไงว่า
ข้าวของก็มีก็เอามาใช้หนี้สิก็ลากไปเลย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็พยายามติดต่อนางน้อยทางโทรศัพท์นะคะ
นางน้อยก็บอกสั้นแค่ว่าไม่คุยไม่อยากเป็นข่าว

ตอนนี้ตำรวจก็เลยส่งตัวนายสมชายไปตรวจร่างกาย
แล้วก็จะออกหมายเรียกนางน้อยและสามีมารับทราบข้อกล่าวหา